ยังคงอยู่กับอุบัติเหตุแต่ว่าอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นเนี่ย
จะพาไปดูเนี่ยเป็นอุบัติเหตุที่เกิดกับรถบรรทุกส่งน้ำแข็ง
เสียหลักพุ่งลงข้างทางคนขับไปติดอยู่กับคอนโซลหน้ารถ
แล้วก็อยู่ข้างในตรงนั้นแหละ
แต่ปรากฏว่าแค่บาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้น

มีคนแซวด้วยไงบอกโอ๊ยดูแบบเหมือนกับจะ

เหมือนจะออกเทอร์เลนส์ซะด้วยซ้ำหรือแบบยังไงเนี่ยค่ะ
แต่ดูหน้าตาไม่มีเลือดเลือดไม่ได้รับบาดเจ็บเลยจริงนะ

อันนี้เป็นภาพชายที่โผล่ออกมาจากรถยนต์บรรทุกส่งรถยนต์บรรทุกน้ำแข็ง
ที่สภาพพังยับเยินกลายเป็นภาพที่ถูกแชร์เป็นจำนวนมากเลยค่ะ
ชายคนนี้ก็คือนายสวิกรมบุญคังอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เขาประสบอุบัติเหตุรถเสียหลักตกข้างทาง
บนถนนสายอำเภอศรีธาตุอำเภอชัยวานจังหวัดอุดรธานี
หลายคนเห็นรถพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่า
ดูจากอาการแล้วคนขับน่าจะสาหัสหรือไม่ก็เสียชีวิต
เพราะว่าหน้ารถยุบเข้ามาถึงห้องผู้โดยสาร
ทำให้เขาถูกอัดก๊อปปี้ติดอยู่ในรถ
กู้ภัยถึงขนาดต้องใช้เครื่องตัดถ่างช่วยเหลือนานนับชั่วโมงเลยนะคะ
แต่ปรากฏว่าช่วยเหลือขึ้นมาได้ก็มีบาดแผลเพียงเล็กน้อย
นางดวงใจจันทวงศ์ผู้เห็นเหตุการณ์เล่าว่า
สักประมาณหกโมงเช้าของวันที่ยี่สิบหกกันยายน
เธอเห็นรถส่งน้ำแข็งคันนี้ขับผ่านหน้าบ้านไปอย่างรวดเร็ว
สักพักได้ยินเสียงรถกู้ภัยก็เลยออกไปดู
ก็เห็นรถส่งน้ำแข็งคันนี้ตกลงไปข้างทาง
ระหว่างเจ้าหน้าที่กำลังช่วยกันอยู่เธอคิดนะคะ
คิดในใจว่าสภาพแบบนี้คนขับน่าจะสาหัส
สักพักคนขับโผล่หน้าออกมาแบบเมื่อสักครู่

เธอก็เลยตะโกนถามไปว่าเจ็บไหม

คนขับก็บอกมาว่าไม่ได้เป็นอะไร

ไม่เป็นอะไรฟังเสียงเธอเล่าเหตุการณ์หน่อยค่ะ
บใส่บ่บ่ว่าซั่น ก็เก็บใส่ก็ว่าโอ้คือเงืดคักเถอะบัดหาอยู่พ่อใหญ่อยู่เฮียนกูคือตายซั่นดอกช่วงบ่ายมาผู้เฒ่าก็ว่าไปไปเมืองเอาเลข
รถว่าสั่นรถลงอยู่หมองหันว่าสั่น โอ้โหขออนุญาตแปลขึ้นว่า
เขาว่าขึ้นเบายั่งนี่คือแบบไม่น่าเหลือเลยอะจากสภาพรถ
งึดคัก โอ้โหสงสัยมากเลย
ประมาณนี้ว่าทำไมถึงบาดเจ็บแค่นี้

นี่ไงแต่คือสุดท้ายคือไปดูทะเบียนรถนะ
มาดูกันก่อนว่าคนขับเขาเล่าว่ายังไงนะคะอุบัติเหตุครั้งนี้
นายสวิกรมเนี่ยบอกนะคะว่าตอนนี้เขาก็รักษาตัวอยู่ที่บ้านแล้วนะ
อาการก็คือบาดเจ็บเล็กน้อยที่หน้าอกคาดว่ามาจากแรงกระแทก

บอกว่าเขาเนี่ยบรรทุกน้ำแข็งมาสามตันจะไปส่งต่างอำเภอ
ระหว่างนั้นที่ขับรถมามีรถบรรทุกจะแซงรถจักรยานยนต์
แต่แซงไม่พ้นกินเลนมาทางซ้ายเขาก็เลยเบี่ยงหลบจนตกไหลทาง
วินาทีนั้นตกใจมากทำได้แค่ภาวนาให้ตัวเองรอด
แล้วก็เกิดอุบัติเหตุอย่างที่เห็นค่ะ
มันเอาไม่อยู่แล้วผมก็เกรงแขนเกรงพวงมาลัยแล้วก็ปล่อยให้รถไปเลย
หลับตา แค่นั้นนะครับ มันก็พุ่งไปตำปึ้ง
ผมก็เหมือนจะวูบแต่ผมก็ตั้งสติเนอะ
ตั้งสติให้ตัวเองตื่นตื่นขึ้นมาแล้ว
มันก็ รถบีบผมใส่พวงมาลัย ผมก็ หายใจไม่ออกในตอนนั้นนะ
ผมก็ ปลดสายเข็มขัดนิรภัยแล้วผมก็บิดตัวออกมา ให้มัน
ทีนี้มันก็หายใจได้แล้วคิดว่าไม่รอดแล้วลงไป
ตอนลงก็บึ๊บไปเลยนะ
ผมผมก็หลับตาเลยแล้วจะเป็นยังไงล่ะ
คนแถวนั้นเขาผ่านมาเห็นคนคนตายหรือยังครับ

เขาถามเขาก็คิดว่าเราตายแล้ว
ครับเขาคิดว่าเราตายแล้วเห็นสภาพรถเนอะ
ตอบว่ารอดมาได้เพราะอะไรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรปกปักรักษา

ก้อนหินที่พระอาจารย์ที่นับถือเนี่ยปลุกเสกให้
มีหลวงปู่พรมมาจากจังหวัดอุบลราชธานี
มีพระขุนแผนพระรอดและเหรียญรอห้าอยู่ในรถค่ะ

เพราะว่ารถคันนี้เคยเกิดอุบัติเหตุมาแล้วนะคะหนึ่งครั้ง
หลายคนก็สงสัยว่าทะเบียนรถอะไรอยากรู้
ทะเบียนรถก็คือ สองศูนย์สามห้า นั่นเองค่ะ
ตอนนี้ก็มีการทำพิธีเรียกขวัญตามความเชื่อของบ้านเขาด้วยนะคะ